วันพรุ่งนี้แล้วนะคะจะมีเกมการแข่งขันฟุตบอล

ระยอง เอฟ ซี กับชลบุรี เอฟ ซี ค่ะซึ่งเหล่านักเตะนะคะ
เช่นเดียวกันกับสองทีมที่จะมีเกมอุ่นเครื่องวันนี้

กับ บี จี ปทุมที่ตรวจโควิด สิบเก้า ไปแล้วผ่านเฉลยเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนักฟุตบอลของทีมระยอง เอฟ ซี
แล้วก็ชนบุรี เอฟซี ค่ะเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลแมชพิเศษ
ตามนโยบายจัดการแข่งขันฟุตบอลวิถีใหม่ของสบคนะคะ
เช่นเดียวกันกับฝ่ายจัดการแข่งขันทั้งเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัด
ผู้ตัดสินผู้ประเมินผู้ตัดสินเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ร่วมตรวจโควิด สิบเก้า
ก่อนที่จะทำหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ด้วย
ซึ่งรายการนี้นะคะก็ถือเป็นรายการสาธิต
และก็เป็นต้นแบบสำหรับการจัดแข่งขันฟุตบอลตามระเบียบของสบคค่ะ
ก็จะเปิดให้แฟนฟุตบอลเข้าชมเกมการแข่งขันไม่เกินหนึ่งในสี่ของความจุ
ของสนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะคะก็คือ สองพันห้าร้อย ที่นั่ง
จากความจุทั้งหมด หนึ่งหมื่น ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีการระยะ
รักษาระยะห่างทางสังคมด้วย
ส่วนเกมการแข่งขันนะคะคู่แรกเวลาสี่โมงครึ่งค่ะ